การผลิตเกลือสินเธาว์ทางภาคอีสานจะเริ่มต้นด้วยการขูดดินเอียดหรือดินขี้ทา เป็นดินที่มีสาเกลือเกาะแทรกอยู่ตามหน้าผิวดิน
วิธีการขูดดินเอียดจะใช้จอบขูดและกวาดมารวมกันเป็นกองกอง
เพื่อทิ้งเวลาให้ดินเอียดมีความแห้งสนิท
และเพื่อเป็นการปล่อยให้พื้นที่ที่มีการขูดดินเอียดออกไปรอบแรกแล้วนั้น
แห้งพอที่จะทำให้สากเกลือขึ้นเป็นคราบเกาะผิวหน้าดินอีกครั้ง
ซึ่งพื้นที่ที่มีเกลือสินเทาเข้มข้นก็จะสามารถขูดซ้ำได้หลายรอบ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน